เฉียวชนกับรถกระบะคู่กรณี
แล้วปรากฏว่าพอลงมาปุ๊บมาด่ากราด

คลิปนี้แหละค่ะคลิปต้นตำรับคลิปต้นเรื่อง

แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะครอบครัวของหนุ่มตีหนุ่มแว่นคนนี้ค่ะ
แม่กับแฟนสาวออกมา
ชาวบ้านไปรุมไปมุงนะคะแล้วก็ตะโกนด่า
ส่วนเจ้าตัวนายรัชตะเนี่ย
นายรัชตะหวังกิจเจริญสุขหนุ่มแว่นเนี่ยหัวร้อนอะไรเนี่ย

เมื่อคืนอยู่ที่โรงพักเพราะออกมาไม่ได้
ตำรวจเขาก็กลัวว่าเออเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์รุมประชาธรรมอะไรกันเนี่ยนะคะ
เอาล่ะตามข่าวเดิมรายงานบอกว่า
วันนี้ตำรวจโรงพักพุทธมณฑลจะนำตัวนายแว่นคนนี้

ล่าสุดวันนี้ค่ะนักข่าวของเราแล้วก็หลายสำนักนะคะ
ลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศรอบสารแขวงจังหวัดนครปฐม
ปรากฏว่าชุดสืบสวนระบุว่าขณะนี้
ตำรวจยังไม่สามารถนำตัว หนุ่มหัวร้อนคนนี้
มาส่ง ฝากขังต่อสารได้
เนื่องจากว่ายังไม่สามารถรวบรวมพยานหลักฐานได้แล้วเสร็จ
เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบกันอีกหลายเรื่อง
ทีนี้ความผิดนะสองข้อหาชัดชัดแล้วหนึ่ง

คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะจากคลิปเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ไปผลักอกอะไรเขาเนี่ยนะคะตำรวจเขาก็เลยมีการ
แจ้งข้อกล่าวหาสองข้อหาหลักไว้เบื้องต้นก่อน
ส่วนความผิดอื่นจะเข้าองค์ประกอบหรือไม่
ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม

เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสามารถรวบรวมพยานหลักฐานอะไรได้แล้วเสร็จนะคะ
แน่นอนว่าต้องนำตัวนายคนนี้ไปฝากขังต่อสารนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องสังคมตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามก็คือ
นายคนนี้ป่วยมีอาการทางจิตจริงหรือเปล่า

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปตรวจสอบประวัติ
การรักษาให้ครบถ้วนซะก่อนนะคะ

โดยเฉพาะข้ออ้างเรื่องของอาการป่วยทางจิต
อันนี้ไม่ส่งผลต่อการดำเนินคดี
เพราะระหว่างการสอบปากคำ
ผู้ต้องหาสามารถพูดจาตอบโต้ได้
รวมถึงผู้ต้องหาเองก็ทำงานในบริษัทใหญ่โต
และสามารถไปเรียนต่างประเทศได้ด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วคือคุณทำงานบริษัทใหญ่ได้
คุณไปเรียนต่างประเทศได้คุณขับรถได้
นั่นแปลว่าคุณก็ผ่านการตรวจร่างกายมาแล้วพอสมควร
อันนี้ตำรวจเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะ
ค่ะนอกจากนี้เขาก็มีฝากฝั่งเขาขุดคุยนะ
ชาวเน็ตเวลาได้เรื่องอะไรมาเขาจะขุดคุย
คุณคุยฝั่งตรงกันข้ามบ้างก็คือคู่กรณี
ซึ่งเป็นนุ่มขับรถกระบะ

มีกรณีที่ชาวเน็ตเขาก็สงสัยเหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องของการดื่มอะไรในช่วงเวลาทำงานเนี่ยนะ
เพจต่างเขาก็ไปขุดคุยออกมานะคะ
ดอกจิกวีสิบค่ะเขาบอกว่า
แม่คู่กรณีของหนุ่มแว่นรายนี้
ก็คือคนขับรถกระบาดเนี่ยก็ไม่เบาเหมือนกัน

ปรากฏว่าคุณคะขับรถไปดื่มน้ำกระท่อมโชว์ไป
ขับรถไปดื่มเบียร์โชว์ไป
เอาล่ะทีนี้นี่แหละค่ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเหรียญนั้นมีสองด้านเสมอนะคะ

เรื่องนี้นะยาวไปเป็นมหากราบจริง

ไทยรัฐนิวส์โชว์คืนนี้รับรองจุใจแน่นอนนะ
แล้วก็เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะติดตามไปได้อีกกี่วัน